หลังจากที่โดนแฟนสาวนั้นแฉว่าเขานั้นมีพฤติกรรมครบซ้อน
และแฟนสาวเองก็ขอยุติความสัมพันธ์นะครับ

ก็เกิดขึ้นในกรณีที่ในโลกโซเชียลนะครับ
เกี่ยวกับนักฟุตบอลไทยอีกครั้งหลังจากที่ครั้งนี้นะครับ
ที่ใช้ชื่อว่าครูไฟล์สุดารัฐ
ระบุว่าแข้งเมืองทองรายนี้ครับแอบคบผู้หญิงซ้อนนะครับ
และระบุด้วยว่าชีวิตรักแปดปีของตัวเองนั้นต้องพังลงเพียงเพราะว่าการ
ก็ต้องติดตามเพราะว่าประเด็นนี้จะจบลงอย่างไรนะครับเพราะว่าในขณะนี้